ไปต่อกันที่ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกที่ลอนดอนเกมนะคะหรือว่าแก้วพงประยูนค่ะ
ก็รับการคัดเลือกนะคะจากสมาคมมวยค่ะให้กลับเข้ามาติดแคมป์ทีมชาติอีกครั้งค่ะ
ร้อยโทแก้วพงประยูนนะคะฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิก สองพันสิบสอง วัย สามสิบหก ปีเปิดเผยค่ะว่า
ได้รับการทาบทามจากผู้ใหญ่ในสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยให้กลับสู่แคมป์ทีมชาติไทยนะคะ
สี่สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกเล็กสุดท้ายด้วยนะคะ
จะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้ที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจาน
ภายหลังจากที่เดชสอเพลินจิตหรือว่าสืบพงษ์พงเดือไม่สามารถไปร่วมทำการแข่งขันได้ค่ะ
คัดเลือกโอลิมปิกเล็กที่สองที่เมืองเฉียงอันสาธารณรัฐประชาชนจีน
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง สอง เมษายนที่ผ่านมา เนื่องจากว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม
แต่ว่าเมื่อได้รับการทาบทามให้มาทดสอบร่างกาย
เพื่อเป็นตัวแทนโอลิมปิกอีกครั้ง

เนื่องจากว่าฟิตร่างกายมาตลอดนะคะ
และจากการดูการคัดเลือกโอลิมปิกเล็กที่สองในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
แล้วก็มั่นใจค่ะว่าสู้ได้ทุกคน
โดยแก้วก็จะเข้าไปรายงานตัวที่แคมป์ทีมชาติในวันพรุ่งนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะแก้วก็ยังได้กล่าวค่ะว่ารู้สึกเสียดายโอกาส
หลังจากเดชสอเพลินจิตถูกตัดสิทธิ์จากไอบ้า
โดยสมาคมมวยก็เหลือนักชกที่เป็นตัวเลือกไม่มากด้วย

พร้อมกับมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่
โดยการทดสอบร่างกายถ้าไม่ผ่าน
ก็พร้อมเปิดทางให้นักชกรุ่นน้องที่
โดยตอนนี้นะคะแก้วก็น้ำหนักตัวเกินอยู่ที่ห้ากิโลกรัมค่ะ

ส่วนตัวก็มั่นใจนะคะว่าจะทำได้

ก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเต็มที่
โดยเฉพาะน้องไก่ธาราทิพย์พงประยูนภรรยาค่ะ